แล้วเราเพิ่งเล่าเรื่องอีโกน่าเขียวที่เจอที่ลบบุรีไป
ได้ใช่ป่ะว่ามันแพร่พันธุ์แล้วตอนนี้มันกลัวไงว่ามันจะกลายมาเป็นผลกระทบ
คุณผู้ชมรู้ไหมไม่ใช่แค่ที่ลบบุรีที่อุดรด้วยนะคำชโนธ
เขาไปไล่ดูไล่ตรวจแล้วก็ต้องจับล่ะค่ะไปเจอด้วยอีกัวน่าเขียว
เอาทีละที่เอาทีละจุดไปที่ลบบุรีกันก่อนละกัน
เจ้าหน้าที่ศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่านำคณะลงพื้นที่ชุมชน
เขาพระยาเดินทงที่อำเภอพัฒนานิคมที่ลบบุรีนะคะ
เมื่อวานนี้เขาไปประเมินสภาพถิ่นที่อยู่อาศัยของอีโกน่าเขียว
แล้วปรากฏว่ามันมีการกระจายตัวอยู่ใกล้กับบ้านของชาวบ้านอะ
อย่างบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่สูงมีแหล่งน้ำใกล้
บางส่วนก็ไปเจออยู่ตามพื้นที่ไร่พื้นที่สวนของชาวบ้าน
เบื้องต้นเนี่ยนะคะเขาไปสำรวจเจอประชากรอีโกน่าเขียวเนี่ย
เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนะ แล้วก็สำรวจนับประชากรอีกัวน่าเขียวอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้จับได้ห้าตัวแล้วเดี๋ยวห้าตัวนี้ทำไงอะ
ส่งไปที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกต่อไปนะคะ
อันนี้คือที่พัฒนานิคมลพบุรีนะ มาดูที่บ้านดุงอุดรหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยนายอำเภอบ้านดุงในอำเภอสุชาติธรมณี
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ไปลงพื้นที่ไปจับสัตว์ต่างถิ่น
อีโกน่าเขียวนี่แหละไปที่คำชโนธสิ
จับได้ไหมนี่มาแล้วจับได้แล้วคือต้องมัดขาเขาแบบนี้นะ
จับได้ทั้งหมดสามตัวมีตัวที่แบบยาวห้าสิบเซนสองตัว
แล้วก็ยาวยี่สิบเซนอีกตัวหนึ่ง สามเดือนก่อนอะ
ได้รับรายงานว่ามีคนเจออีโกน่าเขียวเข้ามาอยู่ที่ป่าคำชโนธ
น่าจะเป็นชาวบ้านคุณผู้ชมที่เอามาปล่อยเอาไว้
แล้วทีนี้เขาก็กลัวไงว่ามันจะไปกระทบกับระบบนิเวศไหม
ก็ต้องหาแนวทางการแก้ปัญหาการกระจายพันธุ
แล้วก็ช่วยกันจับตัวเอาไว้เขาคาดว่าอีโกน่าเขียวเนี่ยนะ
น่าจะแพร่พันธุ์ไปแล้วแล้วก็คงจะมีวัยเจริญพันธุ์อยู่ตรงนี้
ในพื้นที่คำชโนธสักประมาณสิบตัว
เดี๋ยววันนี้เจ้าหน้าที่ชุดเดิมเลยค่ะ
เขาจะปฏิบัติภารกิจไล่จับอีโกน่าเขียวอีกทีนึง
แล้วก็จะส่งตัวไปอยู่ในความดูแลของศูนย์อนุรักษ์

ในอำเภอสังคมที่จังหวัดหนองคายต่อไปด้วยนะคะ
คือระบบนิเวศเนี่ยมันจะเสียหายมันจะพังส่วนหนึ่งมาจากคนที่
ตอนอยากเลี้ยงอยากเลี้ยงสัตว์แปลก
ว่าเลี้ยงแล้วหมดโปรโมชั่น

ไม่ฮิตแล้วหมดโปรโมชั่นนะครับ
แล้วก็เอาไปปล่อยหลายอย่างนะไม่ใช่แค่อีโกน่านะ
เดี๋ยวมันจะพังหมดนะระบบนิเวศเดี๋ยวจะพังหมด